จัดจานยานวิภา
จัดจานยานวิภา
สวัสดีค่ะ

จัดจ้านย่านวิภา

ฝน เพราะว่าช่วงนี้คือช่วงเทศกาลสงกรานต์
หรือว่าปีใหม่ ไทยนั่นเองนะครับ น ใช่ค่ะ

การรักษาระยะห่างของโรคโควิด สิบเก้า อยู่

ใช่แล้วก็ที่สำคัญคือเขาเป็นผู้ชายเป็นหนุ่มเจ้าเสน่ห์

เป็นขวัญใจของเก้งกวางบางชะนีและมั่งเลียงผาแล้วก็กูปีต่

ฉะนั้นอย่า ช้า ไปพบกับเขาเลยค่ะ อุ๊ยไปรับเองเลย อะ ใครนะใคร นะ พบเขาเลยดี กว่า บ้า โอ้โ ห การ ยพัฒน์ไม่ออกมาเหรอ ที่รัก อ๋อเรียกผมแล้วเหรอ
ครับสวัสดี

ภาและเมียของเขาค่ะ อุ๊ยวันนี้ดีใจมากเลยอะ โอ้ยแรงมาก ดีใจมากเช่น

ไม่มีผู้ใหญ่ผมอยากมาเอง เพราะว่าผมอยากมาทำสิ่งหนึ่งกับพี่ๆโอ้ว้าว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

ไม่แต่ว่าจะบอ กว่า ผู้ชายคนนี้เนี่ยเป็นคิสแรกของผู้ชายสำหรับผม อะไรนะ

ใช่ แต่เขาตั้งใจเอามือออกงี้แล้วก็มาจุ๊บโดนปากฉัน
ไทย

ผมว่าจบเรื่องนี้เถอะร้องเพลงดีกว่า

วันนี้เขามีเพลงอะไรมา อยากร้องอะไรกับพวกเรา
เป็นเพลงที่ผมอยากจะมอบให้กับผมแล้วก็พี่ออฟมาก

แต่ว่าคุณสองคนน่าจะไม่ค่อยอินเท่าไหร่นะ
ขอเชิญพี่เบิร์ดธงชัยด้วยค่ะ
ชีวิตเคยมีคนผ่านมาแต่ว่าเขา
เข้ามาก็ผ่านไป
ใจนี้ไม่มีใคร ไม่ว่า
ฉันมีให้กับใคร
สุดท้ายก็ลงแบบเดิม
ช้ำใจ กลับมาท
ครั้ง ฉันเหมือนค
โชคร้ายที่โดนสาปไว้ ให้
พบแต่ผิดหวัง น่าสงสาร
ขอเป็น
เธอได้ไหม ไม่ได

สักร้าย ทำได
ช่วยฉันให้เธอ
เสียที อยากโดนเป็น
เจ้าของอยากมีคนจับ
จอ แม้เธอได้คร
บครองเจ้าของใจดวงนี้

นใจไหม คะโดนไหม คะ แฟนไม่มี โอ้ โห จะไปเลือกเหรอ ยังไง
รู้นะเอ้ย อักษรย่อ เอาปองศักดิ์เหรอ อปสอปส อักษรย่อ ครับ น่ากลัวแต่จะบอกว่าวันนี้

ถูกต้องครับ ระดับกันพัฒน์มา
มีอีกหนึ่งเพลงที่ ต้องการ จะ ร้อง เรา เรารู้มา ว่า

คือต้องบอกว่าถ้าไม่มีเขาคนนี้เนี่ยไม่มี การ เออ

ไม่เพราะว่าผม มาใช้เพลงของเขาในการประกวดเยอะมากใช่ไหม
มากๆตอนนั้น ก็คือ เฮ้ย เขาคือใคร

ฉันบอกแล้วว่าใครๆก็เอาฉันเป็นไอดอล โอ้ยออฟ

อ๋อปองศักดิ์นี่แหละ
ฉันเอง เขาเคยบอกฉันแล้ว อ๋อ
วันนี้ก็เลยเลือกเพลงนี้มาแบบร้องกับพี่ออฟเลย

ขอบคุณมาก
หนึ่งคนบนพื้น ที่ไม่อาจขัดขืนผู้ขีดชะตา
สั่งให้แพ้ตลอดมา
ให้ดวงตาและใจเจอทางตัน

จนอยากที่จะพอและอยากจะถอย
ทิ้งชีวิตให้หลุดลอย
จากข้างบนที่สูงเพื่อจบมัน
ก็เคยเป็นฉันที่เคยคิดทำในวันที่ไว้เอง
ที่พอได้ยืนข้างบนที่สูง

ว่าอยู่ยิ่งสูงยิ่งเห็น
ยิ่งสูงยิ่งมองได้ไกล
และได้เห็นในมุมมองที่กว้างใหญ่
เปิดความคิดให้ใจจากสายตา
ว่าเราควรยืนมองดู
อยู่เหนือหัวใจแห่งปัญหา
และจะเห็นทุกเรื่องราวไม่หนัก
เหมือนทางตันยังมีทางหนึ่งให้ออกเสม
เมื่อทางตันยังมีทางหนึ่ง
ให้ออกเสมอ

แต่ว่าเขามาทั้งทีเราต้องคุยกับเขา จริง

เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาคุยแล้วก็ล้วง
ลับ ใช่มันมีความลับ ครับ อะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกันค่ะ จัดจานยานวิภา

ช่วงนี้บอกเลยว่าพร้อมมากกัน

ถ้าคลิปที่ที่ผมลุกขึ้นมาผมจะไปเตรียมอุปกรณ์มา

เอ้ย แล้วกล่องนี้มันคือยัง
คือในกล่องนี้นะครับ เขาเรียกว่าเป็นความลับของผม ไงจะล้วงยัง ไง
คือมันมันบอกเฉยๆไม่ไม่ไม่มันธรรมดาไป
แล้วผมก็จะถามพี่ว่าไอ้ไอ้สิ่งเนี้ย
มันคือความลับของผมใช่หรือไม่

แล้วถ้ามัน ถูก ก็ได้คะแนนไปYes or no อ่า
แต่ว่า สาม คนนี้ถ้าใครตอบถูกน้อยที่สุดนะครับ
เอามาคำถามแรก ความลับของผมนะครับ

อบว่าอะไรครับ ฉันว่าจริง ฉันว่าใช่ เสียงไม่เสียงว่ามา ว่า นางไม่นี่แต่ ว่าเมื่อ กี้พูดว่าอันนี้มันก็แบบว่า ใช่ก็ผมผมก็ทำไง ถูกต้องครับ เอ้าไม่มันมากเลยถ้ามัน แล้วก็ใช่ไงอ่า หนึ่งเท่าหนึ่งเดี๋ยวก่อนถามก่อน ขี้ น้อยใจขี้งอนขนาดนั้นเลยเหรอหนึ่งเท่า เออขี้ งอนอะไร เบอร์นั้นน่ะอะไร ขนาด นั้น น่ะทำไมอะ คือผมเป็นคนที่เล่น ใหญ่คือ

คนอื่นอยากให้คนอื่นแบบว่าเฮ้ยก็แบบใส่ใจเราบ้างอ่า
แล้วเคยมีไหมที่งอนแล้วรีบกู้ออกมาแล้วเพื่อนไม่ชวนกลับเข้าไปอะ เออ

เพราะเขาก็อาจจะรู้สึกว่าชวนเดี๋ยวก็ leave อีก

พี่ต้องถามก่อนว่าเคยมีงอนจนถึงขั้นต้องเก็บ
ตั้งกฎขึ้นมาเพื่อเก็บเงินกันเลยเหรอ

ผมออกผมเข้าผมออกอยู่เรื่อยๆปุ๊บเนี่ยอ่า

ถ้าพี่กันออกอีก หรือว่าใครออกอีกก็ตาม

ผมก็เลยแบบอยู่ยาวๆแล้วก็ทิ้งไว้ อ่าได้

แบบว่า จะฉีกทำไมกูก็อยากได้คะแนนไหม
พี่เชื่อไหมว่าผมเกลียดถั่วฝักยาวมาก
ถึงขั้นที่เคยเป็นลมกลางกองถ่ายมาแล้ว

เมื่อกี้ที่มันอ่านอะทำการแสดงอยู่

ใช่ เพราะว่ามีจังหวะหนึ่งที่บอกว่า

อืมเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย กูทำผิดกูทำผิดกูทำผิดกูผิดอัน ไม่ได้แล้วไม่

คำตอบก็คือใช่ครับผม

ว่าไปเลย ไม่ใช่ต้นขามันเล็กกว่า
ต้นขาแกใหญ่ตายของแกก็ใหญ่ ของแกก็ใหญ่ ใส่ หมายถึงหมาย
เป็น ตัวเดียวที่ใส่แล้วเปี้ยเลยตัวนี้เนี่ย

ใช่ ต้องให้เขาเฮ้ย คือสภาพมันไม่ได้ แล้วนั่นคือ อันนี้ใส่หรือไว้เช็ด
ใส่เอาไว้แบบปลูกต้นไม้ แล้วบางทีผมก็แบบทั้งฉีดกันเชื้อราบ้างทั้งแบบ
เอาคลอรีนลงสระบ้างมันก็จะมีคราบพวกขาวๆอะไรเงี้ย เออ
อะตอนนี้นะครับคุณออฟตอบผิด

คุณมี สิทธิ์ สูง มากตอนนี้ที่คุณจะต้องกินตะลิงปิงนะครับผม ไม่ใช่ไม่ใช่ ค่ะ
ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว อ่า
พี่เชื่อไหมว่า รถคันใหม่ของผมผมตั้งชื่อว่าชูใจ
ล่าสุดฉันดู story ของใครสักลิศแล้วคุณเขาขับรถไปรอแล้วเหมือนแบบ
ลิศเขาพูดอะไรสักอย่างไม่รู้ว่า โอ้
อย่ามาลอกอะไร ไม่ได้หลอก พูดเหมือนจะรู้อะ ตอบครับ ชูครับ มัน อยู่มัน เรา ตอบ ใช่ไหม คำ
ตอบที่ถูกต้องคือรถของผมชื่อว่า บุญชูครับ
เอาละครับ
ตอนนี้คะแนนทั้งสามท่านนะฮะ

แล้วก็เป็นเป็นหนังเรื่องแรกที่ผมไป cast

ทำเป็นมองทำเป็นมองการแสดงของผมอะตอบ

แหวนแม่ก็มีแล้วลุงก็ซื้อให้แล้ว
แต่คอแม่ยังไม่มีผมก็เลยแบบแอบซื้อ ซื้อเพชรให้แม่ เอ

ผมเคยฉี่เล็ดใส่กางเกงบนเวที
ขณะที่กำลังโชว์ตัวมาแล้ว

พี่เคยเหรอ โน้ต มันเป็นโน้ตโน้ต สูงเหรอ หรืออะไรไม่คือ ปวดฉี่มาก มันปว

แบบว่าปิดอย่างเงี้ยมันเป็นนะ อะ คุณต้องตอบนะครับ คุณชูพร้อมกันนะ เว้ย เฮ้ยฉันตอบแตก ต่าง อุ๊ย เห็นต่าง ถูกไหม อย่ามา แอป ไม่ใช่ เรื่องจริงครับผม นำ
นะครับตอนนี้พี่ย่านำไปแล้วนะฮะข้อนี้ครับทีเด็ดเลย ดูการแสดง อ่า
ผมไม่ดีนะ เชื่อไหมว่าผมเค อ่าอ่าอ่า
ยร้องไห้เพราะ ไม่ชอบสีผิวของตัวเอง ห้า สี่ สามสอง ฉันว่าเรื่องเนี้ย เพราะกะอีแค่เพื่อนไม่ตอบไลน์มันยัง leave group เลย จริง เรื่องแค่ ต้องตัดบทตัดบท นางต้อง เป็นคน sensitive มากถูกต้อง ครั บ ไม่ต้องขยี้อะไรเยอะ เขา ตัดบทยังไง ไหนเล่า สิ จริงๆจริง อันนี้อัน นี้คือเป็นตอนเด็ก พอโตมาแล้วไม่เป็นละทำไมอะทำไมทำไม เอา อืม
คือผมเป็นลูกคนกลาง แล้วพอมีน้องชายมาปุ๊บเนี่ย ค่ะ
น้องมันขาวเว้ย แล้วผมเขียวตั้งแต่เกิด อืม
คุณคุณใช้ คำว่าเขียวเลยเหรอแล้ว ใช้คำเขียว อย่าใช้คำว่า เขียวค่ะ
ผมว่าพวกนั้นเนี่ยพอมีน้องมาปุ๊บเนี่ยญาติๆก็จะมาแบบเล่นแต่น้องแล้วแบบ
ถึงขั้นแบบหนีไปหลังบ้านแล้วร้องไห้คนเดียว

พอดูเนี่ยปุ๊บเหมือนภาพขาวดำเหมือนทีวีขาวดำแต่ว่าเป็นทีวีสีปกติ

ผมเคยเสียน้ำตาให้กับผู้ชายมาแล้ว

ใช่ครับ เย้ ใครอะใครคือผู้ชายที่ทำให้คุณเสียน้ำตาได้

ช่วงที่ผ่านมาที่มันมีปัญหาในชีวิตผมที่มา

แล้วผมก็ไปฟิตเนสไปไปวิ่ง
แล้วตอนนั้นน่ะมีเพลงหนึ่งของพี่แจ๊สที่ออกมาพอดี
ผมก็กำลังแบบเดินลู่อยู่แล้วก็ ฟังใส่หูฟัง อืม

ชื่อเพลงว่า ยี่สิบสี่ พฤษภา ไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฟันฝ่าถ้ามึงยังมี
และดวงอาทิตย์ไม่ร้างลา มึงจงฟังให้ดีถ้ายังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยั้งกับศรัทธาไม่เป็น แล้วน้ำตาผมก็ไหลออกมา

ชีวิตเขาไม่ได้แบบเกิดมาราบรื่น

อีกนานกว่ามึงจะมีราคาอะไรเงี้ย อ่า

ถ้าเท้ายังยืนบนพระสุธา

โอ้โหเพลงนี้มันมันคือเพลงที่ปลุกให้ผมแบบ กลับมาอีกครั้งหนึ่งอะ อืม ผมไม่สน
ถูกรถแพงก็ติดไฟแดงเหมือนกันไง ไม่เคยอวดโอ้คุยโววันเหนือใคร เจียมตัวเสมอสไตล์ผม is my life จบการศึกษาแค่ป หก ไม่ลงไม่เรียนแล้วเดินเส้นทางอาชีพตลกเย่ ได้ตั้งวัน
ค่าแรงหนึ่งร้อยบาท ผ่านทุกข์ผ่านร้อนท้อแท้กดดันบางทีก่อนนอนผมมีน้ำตา
บางคนเคยมองตัวผมอีกนานกว่าผมจะมีราคา
แล้วไงล่ะ ตอนนี้ดันมาเรียกผมซุปตา

อย่าผิดหวังในฝันฝ่า

จงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยั้งกับศรัทธา
เอาทุกคำดูถูกเก็บมาเป็นเชื้อไฟ
ผลักดันให้คุณสู่ทางจะไกลแสนไกล
อย่าไปฟังคำคนทำตนแพ้พ่าย
ภาวนาว่าพรุ่งนี้ผมจะไปถึงเส้นชัย
ลงนี้แล้วก็ สู้ต่อไปนะ คะ ใช่ ใช่ มี กำลังใจสู้กันต่อไป
ครับผม แต่วันนี้มีคนชนะแล้ว

ตอนนี้เก รซห้าคะแนนออฟห้าคะแนนแล้วหญิงหกคะแนน อ่า โอ้ยเจ็บปวด เป็นคน
ดูเป็นคนแบบ เชิญกินตะ ลิงปิง อะ กินเลยเขาอยากเอาชนะ เฮ้ย
กิน เลยทีละคนไหม กินเลยครับ

เอาจริงๆไหมไม่ เคยกินเลยพี่เกรซก่อน

กล่อม ปลาเลิกลาก
เอาอีก เอาอีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่ง อีกคำหนึ่ง อีกสักที
เออ อืม มา กล่อง วันแน่จริงอย่าจิ้ม อ่า

ไม่มีปัญหา เฮ้ย อ้าว

พอแล้วมั้ง เธอ
ลอง ไม่ กินไป แล้วลูกนะ

ทำได้แล้ว ยาย่าหญิงต้องทำได้ค่ะ ใช่เฮ้ยทำไมพี่ทำ

ไม่แล้วมันเปรี้ยวจน ขมมาข้างในอะ ไป
แต่ว่าเราต้อง acting ตบมือครับ อ้าวเราเป็นนักแสดงอะ ลวงเรื่องหัวใจ

แล้วเจ็บมาก กินข้าวกับ น้ำตา มันเป็นยังไงเรา นั่งก่อนไหมนั่งก่อนไหม กิน ข้าวกับ น้ำตา เลยเหรอ คุณ การ อืม กินข้าวกับ น้ำตา เออเออเออเออนั่งเหอะเมื่อยเหมือนกันอะ อุ้ย อุ้ยกิน ข้าวกับน้ำตาฉันสนใจ ตรงนี เคยเคยเค้ยเคย เคยเคย แต่ว่าไม่ไม่ได้

ไม่ได้หมายถึงคนแบบ นี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขา ที่มัน ผ่านมาคนล่าสุด อะเนาะ
จะไป โยงกันอีกไม่เกี่ยว ไม่ใช่ ไม่เกี่ยวอย่าไปอย่าไปโยงนะ เออ ก็มีนะคือแบบถ้าเกิดว่า

คือเรารู้สึกแย่ที่ว่าแม่ต้องมาเห็นภาพ
อย่างเงี้ยนึกออกปะ กินข้าวไปก็ อย่างงี้จริงๆนะ พี่เคยเป็นปะ อืม อืมเฮ้ยฉัน เคยเป็นนะฉันเคยอุ๊ย โอ๊ย การ ก้าวเราก็เคยเป็ เป็น บ่อย พี่เป็นปะ เธอก็เคยเป็นเหรอ
ความอบอุ่นเสมอ แล้วสภาพหัวใจตอนนี้เป็นยังไงบ้างพร้อม
จะเปิดรับหรือยัง ดีครับดีครับพร้อมครับ แววตา
แต่ว่ามีคนเขาเมามาว่าลีลาการจีบหญิงของกันนภัทรเนี่ย

ตาตัวนั้นเลยได้ไหม ดีมาก สงสาร อะเอาวะ

สมมติว่าส่วนใหญ่เวลาแบบเจอเจอจีบเนี้ ยทำไง อืม เฮ้ยอย่าจับดี เล่นก่อนนะ อืมอืมอุ้ย เธอ เอ้า

ก็เฉยๆอะมันเป็นอดีตของเธอปะ
เฮ้ยรู้ว่าเราแบบหาคนนี้มานานแล้วเว้ย
เพราะว่าจริงๆอดีตเราเยอะมากกว่าเธออีก

เห็นไหมบอกแล้วเขาเป็นคนจู่โจม

จริงๆ อันนี้เป็นเป็นแผ่นเสียงไวนิลครับ
คือจริงๆทำเป็นการกุศลที่ผม ลงทุนเองเลย
ร่วมกับเปี่ยมสุขอนุรักษ์เพลงเก่านะครับ
ทำแผ่นเสียงนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะนำรายได้เนี่ย
มอบให้กับ มูลนิธิสวัสดิการนักแสดง นะครับผม
ซึ่ง รายได้ทั้งหมดเนี่ยคือไม่หักค่าใช้จ่ายเลยมอบให้หมดเลย

ที่เพจเอ่อเปี่ยมสุขอนุรักษ์เพลงเก่าได้เลยครับ
วันนี้เราก็ได้จัดจ้านกับน้องกันในอีกมุมหนึ่งเนาะเรา

คุณเช่นกันนะครับ ที่ชวน มาขอบคุณเช่นกันนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณกัน ค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วเดี๋ยวเบรกหน้าครับผม
เรามีอีกหนึ่งแขกรับเชิญสุดพิเศษสำหรับพวกเราทั้งสามคนนะครับ
ยังไงก็เจอกันเบรกหน้าจ้า จัดจานยานวิภา อยู่ตรงไหน
หรือเธอหลับสบายดี หรือไร อยู่กับใครที่ไหน
รู้ไหมยังมีใครคิดถึงเธอ
เอาสุดขอบฟ้า แสนไกลเอาส่งใจไป ให้ถึงเธอ
อยากให้เธอรู้ไว้ ฉันขอเป็นส่วนหนึ่งของเธอ

เอาห่วงเสมอ ทุกคราวเอาฟ้าก็ฟ้า และก็ดวงดาว
ให้คอยดูแลเธออยู่เอาอยู่ที่ไหน ก็ตาม
ส่งความรักให้เธอตรงข้างกายเธอ
รักฉันวันนี้ยังอยู่ไม่ไกล
เพลงหนึ่งเดียวคนนี้ หนึ่งเดียวคนนี้ เดี๋ยวคิดเลขกันนะสามเจ็ดโอ้สามเจ็ด สามเจ็ด สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดปี อายุหนูเลยอะ สามสิบเอ็ด ตายตายตายตาย ใช่ ไม่ต้องบอกว่ามันเป็นตำนานไงคะ ใช่ ค่ะตามนานมากใช่จริงๆใช่เป็นเพลงที่

จากบทเพลงหนึ่งเดียวคนนี้
คิดว่ามีสักคนเข้าใจ
ไม่คำนึงว่าเขาเป็นใคร
ไม่สนใจว่ามาจากไหน

คือเสียงดีมากๆ เลยครับ ทำไมน้องทำหน้างงมากเลย

แต่ว่า นอกเหนือจาก นั้นฉันจะทราบมาว่าตัวคุณเองแต่ว่าฉันเคยนะ

ซึ่งตอนนั้นอยากจะปฏิเสธแต่ก็ทำไม่ได้ใช่ไหม
ภูมิใจเหมือนกันที่เข้ามาร้องเพลงเรา

สวย

สาว ใช่ถูกต้อง ได้ยินเสียงคนกรี๊ดไหมล่ะน่ะ โอ้ย
อุ้ยดีมาก มีถอนใส่ บัวด้วยอะ มีถอนใส่บัวด้วย

นอกจากเสียงที่เป็นอมตะแล้ว
คุณดูสิคะ นี่ก็เหมือนส ตาร์ฟไว้นะคะ โอ้โ ห ใช่
เรามีภาพในอดีตมายืนยันเปรียบ เทียบ กับภาพปัจจุบันมีด้วยเหรอ

อุ๊ย อุ้ย นี่พี่ป้อมอัศนีนี่ อุ้ย

ประมาณนั่นแหละต้องสามสิบ up ต้องต้องเท่ากับอายุหนึ่งเดียวนะ

หนึ่งยังไ ง พี่มา อันนั้นพี่มาใช่ไหม

ไม่คิดว่าพี่ ปุ้ยจะ ได้เป็นนางแบบใช่ไหม โอ้ ย

ยุคนั้นเนี่ยคือพี่ ปูเนี่ย ฮอตมาก ฮอต มาก
ถึงขั้นว่าไม่กล้าออกจากบ้านเลยนะคุณ
เป็นยังไง อ๋อตอนที่ออกอัลบั้มใช่ไหม

เขาก็เห็นแต่อัลบั้มเห็นลูกเราเนี่ยใน ในตลับเทปอะ ครับ
ก็เริ่มไปค้นหาว่าอัญชลีเป็นใครอยู่ที่ไหนยังไง ก็ในที่ อืม

คนที่เขาเขียนตอบคำถามก็เป็นเพื่อนคุณพ่อพี่
มากันเลยมาไป
พี่ลงไปไม่ได้ เพราะมียามบอกว่า
มีเด็กมารอพี่ร้อยกว่าคน

อย่างเงี้ยแล้วก็เวลาจะออกมาเนี่ยพอจบคอนเสิร์ตปุ๊บเนี่ยออกไม่ได้
คือเด็กล้อมรถเราหมดเลย เราก็ไม่กล้าขยับเขยื้อน

ซึ่งมันเป็นอะไรที่เราดีใจภูมิใจนะ
แต่เราเราก็รู้สึกว่า มันเหมือนกับว่าเราดังข้ามคืน
แล้วรู้สึกว่าเรายังรับ ยังปรับตัว ยากมากเลย มันยัง ตั้งตัวไม่ทันใช่ครับ ปรับตัวไม่ทัน

ที่สยาม หายเกลี้ยงเลยก็เลยรู้ว่าอุ๊ยตายดังแล้วเหรอเนี่ย เก็บไปหมดซึ่งดีใจไง โดนขโมยโดนขโมย ต้องแบบ

ครับเขาตามพี่ปูไปเกือบทุกงาน เลยครับ ใช่ น่ารัก มากคนละรุ่นเลย เหรอ โหน่า รักมากเลย ขอบคุณนะ
จ๊ะ ขอบคุณด้วย ตามต่อ นะ อืมแล้วจะบอกว่า คู่ คำว่าคู่จิ้นที่เราใช้กัน

แล้วก็เป็นคู่ที่เรียกได้ว่าดังมากๆทั้งคู่มาเจอกัน
คือพี่ปุ๊กับพี่เบิร์ดธงชัยนะจ๊ะ

ก็เลยเอาทั้งสิบเพลงบรรจุไว้ในหนังด้วยรักคือรัก

เขาเล่าให้ฟังว่า พอเราออกปุ๊บเนี่ย
เด็กจะควักกล้องแล้วก็ถ่ายแล้วก็ดูไม่รู้เรื่องเลย

เธอก็กลายเป็นผู้จิ้มไป
จิ้นไป ใช่ จะบอกว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน

พี่ปูต้องมีเคล็ดลับในการดูแลตัวเองอะ
เพราะมันไม่ต่างจากรูปเมื่อสักครู่เลยอะ
ไม่นะมันก็จริงๆมันก็ไปนะ ไม่แต่ด้วยความ

พี่ ปูเขาดูแล ทั้ง สภาพจิตใจตัวเองมีอะดูเด็กกว่า
และที่สำคัญออกกำลังกายด้วย

ต้องออกเป็นประจำต้องมีวินัยนิดนึง นะคะ ใช่อืม
ต้องหนักมากอันนี้เรามีภาพมาให้ดูด้วยใช่ไหมคะ เฮ้ยไม่เอามาจาก นี่เบาๆนะ

เบานะจ๊ะเบาๆนะจ๊ะ
มีภาพมาให้ดูด้วยใช่ไหมคะ
โอ้หลานหลานหลานหลานหลาน

โอ้ ไม่เบานะพี่
ยกทั้งตัวตัวเบาค่ะตัวพี่เบา พี่เหนื่อยไหม ฟิตเหลือเกินฟิตเหลือเกินค่ะ ทำเป็นประจำ

เพื่อนหนูก็เล่น คอนเสิร์ต คนนี้ไม่ออกเหรอ เนี่ย เขาไม่ค่อยออกกำลังกายครับ
บางทีคนเราอยู่ที่วัยอย่างนี้
ว่าตัวเองไม่เป็นไรไง เข้าใจไหม ใช่ไหมหัวจงหัว โอเค ครับ

Puff the ปู คือกะหรี่ปูนี่แหละ โอเค แล้วนะ The อ่า โอเค

คือเราใช้เครื่องแกงที่เป็นเครื่องแกงจริงๆ

ถือว่าสามชั่วโมงฉันทำได้ยี่สิบตัวนั่นเองอะ

แต่วันนี้ว่าจะมาออกรายการนี้เพื่อเห็นกันน้อง เอา
พี่ก็เลยลูกอุตส่าห์ไป เข้าครัว โอ๊ยตายแล้ว

นี่มันจะ ออกเค็ม เล็กๆเพราะเครื่องแกงมันจะเค็มใช่ไหม อุ้ยแป้งดี

แต่ว่ามันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่แบบจะเป็น

ฟนทางรายการถ้าอยากอยากได้นะ

พี่พี่ เคยสอนเด็กด้วยซ้ำอืม

เอาละไหนๆพี่ปุ๊มาแล้ว
สานฝันหนูหน่อยแล้วกันเพราะว่า ปลื้มพี่ปูมานานขออนุญาตร้องเพลงคู่กับพี่ปูสักเพลงได้ ไหมคะ อืมอะไรเหรออุ้ยจริงเหรอ อุ้ ย
พี่จะร้องเพลงหนูได้ไหมเนี่ย นอนก็ไม่ดี ฉันคงไม่ดีเท่าไร นอนไม่

สรุปว่ายังไม่เข้าตาเจ็บนิดนิดนะเจ็บนิดนิดนะเจ็บมันมากกันนิดเดียวแสบเล็กๆนะแสบเล็กๆนะอีกสักแป๊บก็หายไปเจ็บนิดนิดนะเจ็บนิดนิดนะแบบอะไร
อยู่เหมือนกันแบบเล็กๆและแบบแบบแบบเจ็บนิดๆไปถึงตาย
Yeah, yeah, yeah, yeah. ยินดีมากสนุกมากเลยนะคะ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่ปูมากๆเลยนะคะ ใช่ขอบคุณมาก
ที่ ให้เกียรติ มาในรายการของพวกเรา ยินดีมากใช่
เมื่อกี้ได้เห็นพี่ปุ๊แอบเต้นนิดนึงด้วย ใช่ ไม่ได้สิ

กหน้านะ เรายังมีจัดจ้านมออยู่นะคะ แล้วเจอกัน ใช่แล้ว จัดจานยานวิภา
กันเยอะมากแล้วครบทุกรสจ่ ริงๆนะสำหรับคุณ ผู้ชมที่อยากให้เราจะจัดเรื่องอะไรนะคะ สามารถส่งข้อความมาได้นะคะใชจริงๆ
แล้ววันนี้พวกเราทั้งสามคนนะครับก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ
กลับมาพบกับพวกเราทั้ง สาม คน และรวมถึงแขกรับเชิญสุดจัดจ้านได้
ทุกวันอาทิตย์นะครับผมเวลาห้าโมงเย็นครับ
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ
อาทิตย์หน้ามาพบกันใหม่นะคะ กับรายการ
จัดจันยันวิทย์ค่ะ
จัดจันยันวิทย์ค่ะ